มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีกันบ้างค่ะ
ตอนนี้ก้าวไปไกลแล้วนะคะสำหรับโครงการ
เก้าคนละเก้าของพี่ตูนบอดี้แลมนั่นเอง
จากบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงหน่วยงานภาครัฐ
ภาคเอกชนต่างที่ให้การสนับสนุนในการครั้งนี้
ร่วมการบริจาคนะคะยังมีพี่น้องคนในวงการบันเทิง
อีกหลายคนค่ะที่ได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งเลย
ให้กำลังใจร็อกเกอร์ใจบุญคนนี้ด้วย
อย่างหนุ่มสอนรามค่ะโพสต์ข้อความบอกว่า
ไม่ได้รู้จักกับตูนเป็นการส่วนตัวหรอกครับ
แต่ว่าติดตามผลงานของตูนมาตลอด
ทราบเรื่องการวิ่งครั้งนี้ของตูนก็จากข่าวแหละ

ที่ทราบว่าตูนมีอาการบาดเจ็บในขณะวิ่ง

ก็ขอเป็นกำลังใจให้ตูนก้อยแล้วก็ทีมทุกคนด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากถึงแฟนเพลงของตูนด้วย
ว่าอยากให้ไปรอถ่ายรูปที่เส้นชัยของจุดหมายในแต่ละวัน

เช่นเดียวกันกับคุณพ่อลูกสามพี่พีชทองเจือก็มาเหมือนกันนะคะ
ขอส่งกำลังใจค่ะส่งไปให้หนักเลย

ร่างกายไม่ใช่ของเราจิตใจและวิญญาณต่างหาก

ทำดีคิดดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานบวกจากทุกมิติ

ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ใจหวังเอาไว้

คือความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ
ส่วนพระเอกผิวเข้มวิกหมอชิดพี่เวียสุกลวัฒน์
มาแบบสั้นแต่ได้ใจความเหลือเกิน
ส่งกำลังใจให้เต็มเน้นเลย

แล้วจะไปวิ่งด้วยกันครับพี่
ส่วนนางแบบสาวที่ผันตัวมาเป็นนักกีฬาเต็มตัว
อย่างโยยศวดีก็เป็นอีกหนึ่งคน
ที่ตื้นตันกับสิ่งที่คุณตูนบอดี้แลมทำเหมือนกันนะคะ
ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ดีขึ้น
สายวันนี้ค่ะเธอบอกว่าจะนำเงินประมูลรองเท้า

เอาไปมอบให้ถึงมือกับคุณตูนเลยนะคะที่สงขลา
แล้วก็จะร่วมวิ่งไปด้วยประมาณสามสิบกิโลเมตร
ในส่วนเดือนธันวาคมจะร่วมวิ่งด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ลุกขึ้นมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม

คุณครูสอนภาษาไทยที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ

ครูบอกว่าครูไม่มีแรงวิ่งแบบพี่ตูนหรอก

จังหวัดไหนอยากให้ไปติดต่อมาเลยค่ะ
ให้ทางผู้ว่ารวมเด็กหลายโรงเรียน

แต่ว่าถามว่าบริจาคให้พี่ตูนไหมเต็มใจบริจาคให้มากเลยนะคะ

เมื่อวานนี้นะคะพูดนิดนึงละกันมีคลิปซึ้งค่ะระหว่างการวิ่งนะคะ
คุณก้อยน้ำตาไหลหลายคนก็ตกใจ
คุณก้อยเป็นอะไรบาดเจ็บหรือว่าอะไรเสียใจตรงไหนหรือเปล่า
คุณก้อยพูดออกมาเลยว่าน้ำตานี้เป็นน้ำตาลแห่งความปลื้มปิติ

เห็นบรรยากาศรอบข้างนะคะคนมารอรับพี่ตูนเยอะไปหมดเลย
และที่สำคัญนะพี่น้องนี่ตอนนี้น่ารักมาก

กันคนกันคนไม่ให้มาแบบว่ารุมถึงพี่ตูนมาก
อันนี้เราก็เอาใจช่วยพี่ตูนด้วยละกันนะคะ